นักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซียนะฮะ ขึ้นโรงพักเลยแจ้งความ
คือถูกทำร้ายเพราะว่าค่าธรรมเนียมในการเข้าจุดชมวิว
คือเจ้าของจุดชมวิวบอกว่าเอ้ยนี่มันที่ส่วนตัว
คุณจะเข้ามาชมวิวคุณต้องจ่ายตังค์
คงจะมีการปะทะคารมกัน
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเอาไปดูนะครับไปดูคลิปนี้ก่อน
คือถึงฟังไม่รู้เรื่องแต่รู้ว่ามีอารมณ์แน่นอนอะทั้งสองฝ่ายอืม
งานนี้นะไม่ว่าใครผิดใครถูกนะแต่คลิปนี้มันออกไปแล้วงามไส้ไทยแลนด์
เพจเจ๊ม้อยวีพลัสฮะ คลิปนี้นะครับเป็นผู้หญิงนะฮะชาวรัสเซีย
มีปากเสียงกับคนดูแลจุดชมวิวที่เกาะสมุย
เพราะไม่พอใจที่ต้องจ่ายเงินค่าเข้าคนละห้าสิบบาทนะฮะระหว่างนั้นเพื่อนชายที่เป็นชาวต่างชาติ
ก็พยายามบอกให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นใจเย็นแต่ผู้หญิงชาวรัสเซียก็คว้าเก้าอี้ฟาด
ไปที่คนดูแลจุดชมวิวที่เป็นคนไทยส่วนคนดูแลก็เตะสวนเข้าไป
เตะเข้าไปที่ชายโครงของผู้หญิงรัสเซียคนนั้นนะฮะส่วนสาวรัสเซียก็กลับลงไปพร้อมกับเพื่อนชายของเขา
คนดูแลจุดชมวิวนะครับพูดเสริมบอกว่าฝ่ายสาวรัสเซียเริ่มก่อน
เขาแค่ไปบอกว่า ห้าสิบ บาท ก็คือจะเก็บ ห้าสิบ บาท นะก็พัวผมเลย ค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวนะครับไปสอบถามจากพันตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัติ
ท่านเป็นภูมิกับสพบผุดสุราธานีครับก็ท่านก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ปีใหม่เลยหนึ่งมกราคมที่ผ่านมานางสาวเอกาเทลีน่าอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวรัสเซียนะครับขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวรอบเกาะกับแฟนเขา
พอมาถึงจุดชมวิวนะครับโอเวอร์แลปสโตนก็จะเข้าไปถ่ายรูป
แต่ผู้ดูแลบอกว่านะครับต้องเสียค่าเข้าด้วยนะเพราะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
เธอไม่จ่ายฮะเธอไม่จ่ายผู้ดูแลก็ไม่ยอมให้เข้าก็เลยมีปากเสียงกัน
อ้างว่าผู้ดูแลเข้ามาทำร้ายเธอจากด้านหลังแล้วกระชากสร้อยคอแว่นกันแดด
แล้วก็ตบหน้าเตะเข้าที่ชายโครงของเธอด้วยจนเธอได้รับบาดเจ็บที่แก้มซ้ายแล้วก็จมูก
ตำรวจเชิญตัวคู่กรณีนะฮะฝั่งคู่กรณีนะครับนายมังกรอายุห้าสิบห้าปีมาสอบปากคำ
เจ้าตัวยืนยันและชี้แจงบอกว่าเขาถูกผู้หญิงรัสเซียเนี่ยทำร้ายร่างกายก่อน
ก็เลยต้องป้องกันตัวที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีปัญหากับนักท่องเที่ยว
ทุกคนก็ต้องจ่ายตามระเบียบนะเพราะที่ตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคล
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานะครับทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่นครับ